พาไปดูค่ะ ในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ นี่ก็ เจอกับพายุลมฝนตกหนักเหมือนกัน ที่ไหนบ้างไปเริ่มดูที่พังงากันก่อนเลยสภาพแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม ฝนตกลงมาแล้วก็ตกลงมาต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ที่หลายอำเภอของจังหวัดพังงา คลื่นลมในทะเลเนี่ยพัดแรงเข้าหาฝั่ง โรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่หาดเขาหลักที่ตำบลคครับ ครับ เออ ครับึกคักของอำเภอตะกั่วป่า ต้องปักธงแดงค่ะ ห้ามเลยนะธงแดงแบบนี้นักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาด คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันเนี่ย
ก็มีกำลังแรงขึ้น ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ ส่วนที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงมากก็จะสูงประมาณ สาม เมตร อันนี้กรมอุตุบอกว่าให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยติดตามประกาศอย่างใกล้ชิดด้วย และเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขานำเรือออกไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยว แล้วก็นายท้ายเรือทั้งหมด หก คน นี่ค่ะ ตอนที่ไปช่วยเหลือช่วยมาได้อย่างปลอดภั
รถอยู่แล้วอะค่ะ ใช่ สี่สิบเอ็ด หลังค่ะ แต่ถามว่ามีรายงานคนเจ็บคนตายไหมไม่มีนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสำรวจตรวจสอบความเสียหาย แล้วก็ให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่หลังนี้หลังเดียวนะ โอ้กี่สิบหลังครับคุณ
คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ที่นี่ก็เกิดพายุฝนตกลมแรงพัดกระหน่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
ที่ตำบลหนองยายดามอำเภอทัพทันค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพนี้อันนี้เป็นเสาของอาคารโดมเหมือนกัน
เป็นเสาอาคารโดมเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ดูสภาพหักโค้นลงมาแบบนี้ทั้งหลังเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าชาวบ้านเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ว่า
พระหลวงพ่อเคลือบที่อยู่ระหว่างการจัดสร้างในเวลานี้
ไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อย
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะปฏิหารบารมีของหลวงพ่อเคลือบค่ะ
วาจาศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง
เพราะว่าตอนมันล้มลงมามันไม่ได้พาดไปตรงเนี่ยหลวงพ่อตรงนั้นนั่นเองนะคะ
ความเสียหายเขาบอกแบบนี้ว่าน่าจะประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ชาวบ้านก็เลยตอนนี้มีการบอกบุญกันค่ะ
เออนะฮะองค์หลวงพ่อเนี่ยกำลังก่อสร้างสร้างยังไม่เสร็จนะคุณนะ
ซึ่งจริงองค์หลวงพ่อจะสูงมากเลย
และชาวบ้านบอกไม่น่าเชื่อเลยมันปฏิหารจริง
โครงสร้างเหล็กของโดมมันน่าจะล้มทับองค์หลวงพ่อ
แต่ไม่มีสักส่วนสักใดเลยที่ล้มทับองค์หลวงพ่อจนเสียหาย

ใช่ที่เขาบอกแบบนี้เพราะว่ามันพาดออกมาทางด้านนี้นะคะ

ตอนนี้ชาวบ้านใช่ชาวบ้านก็เลยบอกบุญแล้วนะ
บอกว่าขอใครที่แบบเริ่มสายศรัทธาก็บริจาคช่วยเหลือซ่อมแซมได้ค่ะ
ครับ แรงมาก แรงมากทำให้หลังคา ให้ความเสียหายหมดเลยครับ
หลังคานี่ความเสียหายนี่สักประมาณเท่าไหร่ยังไงครับ
ก็เฉพาะหลังคานี้น่าจะล้านเศษนะครับผม
ที่มันหักโค้นเนี่ยไม่ระคายตัวองค์

นี่ผมว่าอันที่จริงมันต้องตรงตัวหลวงพ่อเลยนะครับเนี่ย

ผมแต่ที่จริงก็รอดไปได้

เสาของอาคารโดมที่หักลงมา

เป็นกิ่งต้นนนทรีย์ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่หักลงมาใส่รถตู้คันนี้ค่ะ
โอ้ยรถตู้ก็ได้รับความเสียหายนะคะ
คือมันขาดหักมาฟาดใส่หลังคา
ตอนนั้นกำลังจอดอยู่ริมถนนมรุพงศ์
หน้าสำนักงานเหล่ากาชาติจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
แล้วคิดดูสิตอนนั้นคนขับบอกว่านั่งอยู่ในรถด้วยนะ
รอรับพี่ชายที่มาหาหมอที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ใช่ค่ะคือไปส่งพี่ชายเรียบร้อยแล้ว

ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้มันตกลงมา
ตอนแรกนึกว่ากิ่งเล็กเขาเลยเดินลงมาดู

โชคดีเขาหลบทันรอดชีวิตมาได้นะ
ค่ะเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้ต้องเข้าแล้วแหละ
อะไรต้องเข้าเลขทะเบียนต้องมาค่ะคุณผู้ชม

ถูกต้องค่ะหมวดอะไรไม่ต้องสนใจ

สามเจ็ดเจ็ด ค่ะเอ๊ะถ้าเกิดว่าเคยเก้าเก้าไปแล้วเจ็ดเจ็ดซะหน่อยไหมคะ
เออแต่ว่าที่น่าสนใจยิ่งกว่านะครับ
เรื่องของต้นไม้ใหญ่เรื่องของป้ายอะไรต่างที่ไม่แข็งแรง
ในช่วงที่มีพายุแบบนี้ต้องระมัดระวัง
สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
ต้นไม้ที่บอกว่ามันต้องมาสำรวจตรวจสอบนะ
ตัดแต่งกิ่งหน่อยช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ
ผมขอเพิ่มเติมข้อมูลสักนิดหนึ่งนะฮะ
อาคารโดมของโรงเรียนที่พิจิตรนะฮะ
เพราะว่าอาคารโดมหลังนี้ใหญ่โตขนาดไหนแล้วมันพังถล่ม

เมื่อกี้ไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องของขนาดของอาคารโดมเนี่ยนะฮะ

คืออาคารโดมกว้างถึงสิบเมตร

เงินผ้าป่าของชาวบ้านแล้วก็ได้ระดมกำลังกัน
เพื่อที่จะสร้างนี้ให้นักเรียนและคนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะ
ไม่แปลกที่ในช่วงเย็นจะมีทั้งเด็กนักเรียนผู้ปกครองคนในชุมชน
หรือว่านักเรียนโรงเรียนอื่นมาอยู่ในนี้

มันถึงพังถล่มลงมาแบบนี้นะครับอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กรณีข่าวอาคารโดมของโรงเรียนในจังหวัดพิจิตรเนี่ย